พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานน้ำหลวงสงศพ หลวงปู่บุญหนา ศิษย์หลวงปู่มั่นรุ่นสุดท้าย หลังกลับจากรักษาอาการอาพาธถึงวัดป่าโสติผลจังหวัดสกลนครได้มรณภาพอย่างสงบค่ะ
รถฉุกเฉินโรงพยาบาลศรีนครินทร์นำหลวงปู่บุญนาธรรมทินโนเจ้าอาวาสวัดป่าโสติผลเดินทางกลับถึงกุฏิวัดป่าโสติผลตำบลช้างมิ่งอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครภายหลังอาพาธหนักเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น
หลวงปู่อาการทรุดลงอย่างต่อเนื่องนะคะจากอาการอาพาธรุมเร้ามานาน
ล่าสุดมีอาการเลือดท่วมปอด
แต่หลวงปู่บุญหนายังรู้สึกตัวดีระหว่างรักษาตัวที่โรงพยาบาล
จึงประสงค์ขอกลับรักษาตัวเองที่วัดป่าโสธิผล
ขณะที่เดินทางกลับมาถึงวัด
ญาติโยมที่เลื่อมใสและเคารพศรัทธา
ทยอยเดินทางมาเฝ้ารับหลวงปู่กันเป็นจำนวนมาก

ทีมแพทย์ที่เฝ้าทำการรักษาได้ดูแลอาการอาพาธอย่างใกล้ชิด
ขณะเดินทางมาถึงนั้นหลวงปู่ไม่มีอาการตอบสนองใดๆ
จนกระทั่งเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
หลวงปู่เริ่มมีอาการตอบสนองและกลับมารู้สึกตัวดีขึ้น
ทีมแพทย์ได้เรียกถามหลวงปู่ตลอดเวลานะคะ
และกราบเรียนหลวงปู่ว่าได้พาหลวงปู่กลับมาถึงวัดแล้ว
แต่ว่าต่อมาค่ะเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสองนาที
หลวงปู่ละสังขารอย่างสงบ
สิริรวมอายุ แปดสิบสี่ ปี เก้า เดือน หนึ่ง วัน หกสิบสี่ พรรษา
หลวงปู่บุญนาธรรมทินโนเกิดวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันสี่
แรมหกค่ำเดือนแปดปีมะแม่
เข้าบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ สิบสอง ปี
เป็นหลานแท้ของหลวงปู่ฝันอาจาโร
แห่งวัดป่าอุดมสมพร พระเกจิชื่อดังของจังหวัดสกลนคร
นอกจากนี้หลวงปู่บุญหนายังเป็นศิษย์ธรรม
สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ในบวรพุทธศาสนา พระสายวิปัสสนากรรมฐาน
เคร่งครัดในพระธรรมวินัยและหลักคำสอนในพระพุทธศาสนา
ซึ่งถือว่าเป็นศิษย์หลวงปู่มั่นรุ่นสุดท้าย
ที่ดำรงอยู่ณวัดป่าโสธิผล
กำหนดการเบื้องต้นนะคะสำนักงานพระพุทธศาสนา
จังหวัดสกลนครแจ้งว่าในวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงสงศพ
โดยพิธีจะเริ่มขึ้นในเวลา สิบห้านาฬิกาค่ะ